ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองบอกว่า
โควิด สิบเก้า ที่ระยองแนวโน้มเริ่มดีขึ้น ผู้ติดเชื้อลดลงเป็นวันที่สองแล้วค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งก็เชื่อมโยงกับบ่อนการพนันทั้งหมดเลยนะคะ
ยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้รวมแล้วสามร้อยสี่สิบสามรายเสียชีวิตสะสมหนึ่งศพนะคะ
พื้นที่ที่พบมากที่สุดยังคงเป็นอำเภอเมืองและพบอีกในเจ็ดอำเภอ
เหลืออำเภอวังจันทร์อำเภอเดียวที่ยังไม่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ทางจังหวัดระยองตรวจหาเชื้อไปแล้วทั้งหมด ห้าพันหกร้อยสิบสอง ราย
ซึ่งในวันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์พยาบาลรถพระราชทานชีวนิรภัย
ไปตรวจกลุ่มเสี่ยงสถานบริการผับบาร้านอาหาร
รวมทั้งร้านหมูกระทะกว่าห้าร้อยราย
โดยจะเพิ่มจุดตรวจใหม่อีกแห่งหนึ่งค่ะ

เริ่มเปิดบริการ ห้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ
ตอนนี้ตรวจพบว่าคนขับรถตู้โดยสาร
สายระยองบางนาทะเบียน หนึ่งศูนย์ สามศูนย์หกสอง ระยอง

จากบขศใหม่สารยองไปบางนา
จากนั้นเนี่ยค่ะเก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง
ก็ออกจากบางนากลับไปที่บขศใหม่ที่ระยอง

ใครนั่งรถตู้คันนี้ระหว่างวันที่สิบห้าถึงยี่สิบแปดธันวาคม
ให้ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าโดยด่วนค่ะ